ท่านผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างฮะวันนี้
ค่ะโชคดีรับลมหนาวหรือเปล่า
หลายคนบอกขอบคุณไบเดนค่ะ อ๋อเหรอ
ประธานาธิบดีสหรัฐคนที่สี่สิบหก เอาถึงนู่นเลย
ขอบคุณไกลถึงสหรัฐอเมริกาเลขท้ายสองตัว

รางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด
ให้ท่านลุ้นกันถึงบ้านเหมือนเดิมนะครับรางวัลที่หนึ่งนะฮะ
เก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่งนี่นะครับทุกผู้ชมครับ
เลขหน้าสามตัวคือสามหกแปดกับเจ็ดสี่หนึ่ง
เลขท้ายสามตัวก็มีสองศูนย์แปดกับสองห้าห้าแล้วก็เลขท้ายสองตัวสี่หก
นี่สี่หกมาเลยนะฮะเอาดูรางวัลที่หนึ่งก่อนนะครับ
ดวงดีเหลือเกินนะครับทุกผู้ชมครับที่เราตามเจอในขณะนี้นะฮะ
นี่คือที่จังหวัดตราดครับร้านอาหารแห่งนี้อยู่ริมอ่างเก็บน้ำ
สะศรีเสียดหมู่เจ็ดตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราด
บอกพี่กัดให้เลยเผื่อใครจะไปนะฮะร้านนี้นะครับ
เจ้าของร้านดวงเฮงมากฮะเพราะว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
นายนิทิศสอนบัณฑิตคนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ลงบันทึกประจำวันที่สพเมืองตราดไว้เรียบร้อยนะฮะ
คืออารมณ์ดีมาเลยล่ะวันนี้นะครับ
คือเขาบอกว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบนะครับหกล้านบาทนะ
ลอตเตอรี่ใบนี้เนี่ยซื้อกับแม่ค้าในจังหวัดตราดนี่แหละ
แต่จำไม่ได้ว่าซื้อที่ไหนไม่รู้ว่าตลาดนัดหรือว่าตลาดสดที่ไหน
นี่ครับถืออยู่ในมือนี่นะฮะหนึ่งใบถามว่าเลขนี้ท่านได้แต่ใดมา
ค่ะนะเลขรางวัลที่หนึ่งเลขนี้เนี่ย คุณนิทิศเขาบอกว่า
เขาได้มาจากเลขทะเบียนรถเบนส์ของลูกค้าอืม
ลูกค้ามากินข้าวที่ร้านคุณเขมสอน แล้วถอยรถชนหน้าร้าน ค่ะ
เออนี่ฮะก็เลยเอามาซื้อลอตเตอรี่งวดนี้เลยครับ
ได้เลขมายังไงพี่ อ๋อเลขครับอ่ารถเกิดอุบัติเหตุหน้าร้านครับ
เป็นรถรถอะไร รถเบนซ์ครับ ของลูก รถเบนซ์ลูกค้าครับ ครับ
ผมก็เลยเอาเลขทะเบียนรถมาซื้อครับ ผมหาซื้อ เลขชุดอยู่ครับ ทำไมซื้อใบเดียว
แล้วมันเหลือใบเดียว ผมเลยเอามาแต่ผมซื้อหกหนึ่งหลายใบอยู่พี่
หาได้มาใบหนึ่งของวันที่หนึ่งเลยเขาบอกว่าดีใจมากนะครับ
เดี๋ยวเงินส่วนหนึ่งก็จะเอาไปใช้หนี้กับครอบครัวด้วยที่เหลือก็เก็บไว้เป็นทุนต่อไปในอนาคต
คุณเขียนมาสอน เอา บี เอ็ม มาชน แถวแถวหน้า หน้าบ้านผมหน่อย ค่ะ
ที่มาของเลขแต่ละคนก็จะแปลกดีนะหลากหลายนะนะคะ ครับ
พาไปที่จังหวัดพิศนุโลกค่ะ พระธรรมนูญวัยสามสิบเก้าค่ะ ครับ
พระลูกวัดวัดนาบัวที่อำเภอนครไทยนะคะ ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่
ใกล้ที่จะออกรางวัลแล้วบ่ายวันนี้อะนะครับ
แล้วก็บอกท่านว่าช่วยซื้อหน่อยเถอะ
เนี่ยเหลืออยู่ประมาณเนี่ย
ชุดชุดละสองใบท่านก็เลยช่วย
เพราะว่ารู้จักกันคุ้นเคยกันเห็นมาขายอยู่ที่วัดบ่อยนะคะ

โอ้โหรางวัลที่หนึ่งสองใบ
เงินรางวัลที่ได้ก็จะฝากธนาคารไว้เพื่อเป็นทุนให้กับลูกนะคะ

แล้วก็จะให้ทางวัดไปแบบธรรมนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ
ครับอ่าเอาที่ร้อยเอ็ดนะครับทุกผู้ชมครับ
ร้อยเอ็ดสพเกษตรวิสัยครับวันนี้มีแม่ค้าลอตเตอรี่
อยู่ที่บ้านหนองแวงตะมนต์หนองแวงนะครับไปลงบันทึกประจำวัน
บอกว่ามีลูกค้าเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบนะครับ
เป็นเงินสิบสองล้านบาทนี่แม่ค้าลอตเตอรี่ไปลงแทนลูกค้านะฮะ
คือเธอบอกว่าลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งสองฉบับเนี้ย
เป็นของนางกุหลาบจินดาอายุห้าสิบเป็นญาติกัน
เขาฝากซื้อสั่งซื้อแล้วก็โอนเงินมาจ่ายให้เรียบร้อย
ให้แม่ค้าเนี่ยเก็บลอตเตอรี่เอาไว้ให้ก่อน
วันนี้พอถูกรางวัลที่หนึ่งก็เลยรีบมาลงบันทึกประจำวัน
แล้วก็แจ้งนางกุหลาบให้รู้แล้วโอ้โหเราก็เลยโทรไปหานางกุหลาบ
เขาบอกว่าโอ้โหดีใจมากเพราะว่าแม่ค้าลอตเตอรี่นี่เป็นญาติกัน
โทรมาบอกว่าที่ฝากซื้อแล้วก็โอนเงินมาให้เนี่ย

ใช่เธอบอกต้องขอบคุณมากเพราะว่าถ้าไม่โทรมาบอกก็ไม่รู้นะ

บางทีซื้อแต่สองตัวสามตัวหลังอย่างนี้ใช่ไหม

นี่เขาบอกว่าถือว่าโอ้โหซื่อสัตว์ต่อลูกค้ามาก

นอกจากนี้ค่ะมีที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
เศรษฐีใหม่เป็นนุ่มเจ้าหน้าที่เวรเปรย์โรงพยาบาลศรีสะเกดค่ะ ครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบสิบสองล้านนะคะ
นายสุพิษศิลาโชธอายุห้าสิบ
เป็นชาวอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกดนะคะ
ครับนี่ฮะโอ้โห
แล้วก็ที่โคราชโคราชนะฮะ
นี่ถือว่าเป็นเศรษฐีนีคนใหม่นะครับ
นางสาวอัญชลีพรอนุสกุลเจริญพรอายุสี่สิบสองปีนะฮะ
อยู่ที่ตำบลกำปังอำเภอโนนไทยอาชีพค้าขาย
ถูกสองใบเหมือนกันนะครับสิบสองล้านบาทนี่ฮะ
ลงบันทึกประจำวันเรียบร้อย
ยินดีกับทุกคนนะคะที่ถูกรางวัลในงวดนี้นะคะ
ดูโจไบเดนหน่อย ขอบคุณโจไบเดนด้วยค่ะ

เพราะว่า วัน นี้เลขท้ายสองตัว เลข สี่หก
เราต้องขอบคุณไกลถึงสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ
โจไบเดนอาจจะงงนะ
ประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบหก ของสหรัฐอเมริกา
แต่วันนี้แฟนลอตเตอรี่เขาก็ไปกะเกงแล้วก็ซื้อกันนะเลขสี่หกนะ

เลขอะไรที่แบบที่น่าสนใจเขาแบบไปซื้อกันอะ

เก่งเลขเดียวอย่างเราสองคนเนี่ย

เก่งเก่งยินดีกับทุกท่านค่ะ